กันที่เรื่องราวของนักร้องสาวเสียงดีร่างเล็ก

ที่เธอก็ยึดถือเอาคุณพุ่มพวงดวงจันทร์มาเป็นไอดอลเหมือนกัน

เธอก็ได้เดินทางไปร่วมงานรำลึกการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงปีที่ ยี่สิบ
เป็นครั้งที่หกแล้วด้วยนะคะติดตามบรรยากาศกันค่ะ
พ้นไปแล้วนะคะสำหรับการจัดงานครบรอบ ยี่สิบสี่ ปี
การจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อค่ำวานนี้
ซึ่งก็มีเหล่านักร้องลูกทุ่งชื่อดังจากทั่วฟ้าเมืองไทย
เอาเพลงฮิตเพลงดังมามอบความสุขให้กับแฟนเพลงคนรักแม่พึ่งกันอย่างจุใจเลยล่ะค่ะ
รวมถึงนักร้องเสียงเนอร์เปล่าปาวลีเงาเสียงของพุ่มพวงดวงจันทร์
ตัวแทนนักร้องที่ได้ไปร่วมโชว์บทเพลงอมตะของราชินีลูกทุ่ง
โดยเธอเผยว่าเป็นปีที่หกแล้วที่ได้ไปร่วมรำลึกนักร้องในดวงใจ
หลังจากได้รับบทบาทแม่พึ่งในภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงค่ะ
พร้อมกันนี้เธอก็ได้กล่าวขอบคุณราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ
ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักร้องลูกทุ่งรุ่นหลัง
และตั้งใจจะยึดแม่พึ่งเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะ
เปาก็ไปเป็นปีที่หกแล้วนะคะตั้งแต่เรื่องพุ่มพวง
ที่จริงเปาไปตั้งแต่วันที่เก้าแล้ว

แล้วก็แต่งหน้าทำผมให้กับหุ่นที่สาราริมน้ำ
ค่ะไปร่วมกับป้าที่เคยแต่งหน้าทำผมในเรื่องพุ่มพวงนี่แหละค่ะ
พอมีเวลาว่างเราก็ไปทำบุญที่วัดทัพกระดาน

ที่เกิดมาเพื่อเป็นราชินีลูกทุ่งให้กับคนไทย
ได้ได้เห็นตัวอย่างได้ให้แม่พึ่งเป็นต้นแบบที่ดี
เปาก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่อยากดำเนินตามแม่พึ่งแบบนี้นะคะ
ก็อยากสืบสารเพลงลูกทุ่งไปเรื่อยขอบคุณแม่พึ่งมากค่ะ
อกจากนี้นักร้องสาวก็ได้เผยเรื่องหัวใจว่าตอนนี้แฮปปี้ดี
หลังจากที่ประกาศผ่านสื่อว่ากำลังคบหาอยู่กับเอิร์ธการกิจเจริญ
ทายาทพิธีกรชื่อดังซูโมกิ๊ก
โดยเจ้าตัวยอมรับว่าอาจจะไม่ค่อยได้โชว์หวานผ่านสื่อ

ไม่ได้เกี่ยวกับที่ผู้ใหญ่สั่งห้ามแต่อย่างใด
พร้อมกับออกตัวว่าไม่กดดันที่ถูกจับตามองเรื่องความรัก
คบหากันในครั้งนี้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรับรู้
และเชื่อว่าไม่มีอะไรเสียหายค่ะ
เราไม่ไม่ได้ปิดอะไรแล้วก็ เขาเรียกว่าดำเนินชีวิตไปปกติ
ที่จริงก็อยากลงนะแต่ว่าเขาเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูป
ไม่ได้สั่งห้ามอะไรค่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับเรามากกว่าค่ะ
ถ้าเกิดเขาไม่ชอบถ่ายรูปก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้กดดันเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายเนอะ
เราก็ไปในทางที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ถือว่าความรักก็ไม่ไม่ได้สิ่งที่ผิด